อีกหนึ่งหนุ่มโตโน่โดนเพจหนึ่งออกมาบอกว่า
ตั้งแต่มีแฟนชีวิตเปลี่ยนไปเรื่องนู่นเรื่องนั่นเรื่องนี้จอมบงการ
เสื้อพงเสื้อผ้าจะใส่แบบว่าเสื้อแบบว่าตาหารคู่ไม่ได้
ต้องแบนเท่านั้นโอ้โหด่าแหลกยับดิฉันก็งง

ฉันก็งงตกลงมันยังไงคะเนี่ยแล้วโตโน่เปลี่ยนไปขนาดไหนเนี่ย
ไปฟังโตโน่เขาเปิดใจรวมไปถึงเรื่องสร้างภาพเก็บขยะด้วยนะ
นางก็ตอบกลับมาเลยค่ะไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
สันติกส

นิชาก็ไม่ใช่แฟนของผม นะครับสอง ตั้งแต่รู้จักกันมาทำงานด้วยกันนิชาไม่ใช่คนที่จะมาบังคับ อะไรผมได้ ค่ะส่วนเรื่อง

ความดีเก็บขยะโครงการรักโลกของเขาพี่โน่บอกว่า
ถ้าใครมาด่าผมอะเอาไอ้เวลาที่ด่าน่ะมาช่วยเก็บ